เป็นเรื่องข่าวดีไปเช็คดูให้ดีนะคะ
ใครที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลอตเตอรี่ อยู่ใน กระเป๋าอยู่ที่บ้านแล้ว ลอตเตอรี่นั้นเนี่ยผ่านการตรวจรางวัลแล้วลอตเตอรี่ อืมครับครับ
แต่ว่ามันไม่ถูกรางวัลอย่าทิ้งนะคุณผู้ชม
เอาลอตเตอรี่นี้ไปเป็นส่วนลดในการเข้าชมไปดูหนังได้

มีกี่ใบ โอ้โหเป็นสิบเลยครับผม นี่ลดได้
ห้าสิบบาทนะคุณผู้ชม ลดเยอะจัง
เอามาเป็นส่วนลดค่าตัวหนังห้าสิบบาท
สามารถใช้ได้จันทร์ถึงศุกร์นะคะยกเว้นเสาร์อาทิตย์
แล้วก็ไปใช้ได้เลยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนปีนี้นะ
แต่ว่ายกเว้นสาขาในกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ได้ชี้แจงถึงการจัดโปรโมชั่นในลักษณะนี้

เพราะว่าต้องการจะลุกตลาดผู้ชมในต่างจังหวัดให้มากขึ้นไง

ว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ย
นิยมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็เลยเอาอย่างนี้ละกันคนไม่ถูกเนี่ยมันก็ต้องมีแหละ
ก็เลย จัดแคมเปญเป็นการทดลอง ใช่
ว่าจะได้รับกระแสตอบรับดีแค่ไหน

เดี๋ยวเมเจอร์เขาจะไปประชุมจะไปพิจารณาต่อเลยว่า
เนี่ยกระแสตอบรับดีแล้วจะทำยังไงต่อไป

เมเจอร์ก็ยอมรับว่าไม่ได้ขออนุญาต
ไปทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพราะมองว่าน่าจะสามารถดำเนินการได้

พอมันไม่ถูกจริงมันไม่มีมูลค่าอะไรแล้วแหละ
มันใช้งานไม่ได้แล้วก็เอามาเป็นส่วนลด

นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทำได้เลยไม่ต้องขออนุญาตจากกองสลาก
เพราะว่าไม่ได้ทำให้กองสลากเสียหายอะไร

ในการคืนกำไรให้กับลูกค้า

พวกเรานี่แหละชาวบ้านนี่แหละผู้ชมนี่แหละ

ในการจัดโปรโมชั่นนำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ย

แล้วก็ที่ผ่านมาก็ยังมีเอกชนรายอื่นนะคะ
จัดเป็นโปรโมชั่นลักษณะคล้ายกัน
ไม่ว่าจะเป็นการเอาสลากที่มันไม่ถูกรางวัลเนี่ย
ใช้เป็นส่วนลดแหลกซื้อกางเกงยีนบ้าง
บางรายเอามาแลกไข่ไก่บ้าง
เราอ่านข่าวไปก็ยังเคยเลยคุณแม่ค้าที่เขาแบบขายก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้

ถือลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาได้กินฟรีอะไรแบบนี้

อันนี้เหมือนซื้อลอตเตอรี่แล้วได้ตัวหนังเลยนะ

เขาคงสำรวจแล้วล่ะว่าคนไปต่อคิวซื้อลอตเตอรี่
มากกว่าต่อคิวซื้อตัวมาดูหนัง
แต่นี่ดีจังเลยเป็นโครงการดีนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราสามคนต้องไปบ้างแล้วแหละ
ถือไอ้ใบที่ไม่ถูกแต่ต้องไปต่างจังหวัดนะ
แต่คือวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่ให้เข้าใช่ไหม?

เพราะบางคนเขาขยำเลยนะพอไม่ถูก
นี่ทำไมสีหน้าอินและเจ็บใจมากเลย อินมาก
มันบอกว่ากินฉันใช่ไหมเอามากินเนี่ย